คลิปเด็ดต่อไปในช่วงนี้

คนนี้ก็เหมือนกันถึงไม่ได้สายเป็นงูขนาดนี้ก็ตามครับ

ไม่ยอมจอดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอเตอร์ไซค์

มันยังไม่ยอมจอดอีกนะ เกือบซวยอะคันเนี้ย อาย
ว่ามันได้ชนใครสักคนแน่เลย ยังไม่ยอมจอดอีก
ชนละชนไม่รอด เห็นไหมมันดันไปทั่วเลย
มันชนจริงจริง สุดท้ายไปชนแท่งเบรีเออร์พลาสติกสีส้ม
โอ้โหตอนแรกจะชนแหล่ไม่ชนแหล่ข้ามเลนไป
รถจักรยานยนต์เอ่ยรถยนต์เอ่ยทุกคนก็ต้องหลบสิฮะ
นะคุณผู้ชมโอ้โหอะไรจะสายกันได้ขนาดนั้น
วิทย์จะชนอยู่หลายครั้งผู้หญิงซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปมา
นี่ก็พยายามขับตามไม่กล้าแซงกลัวจะชนอยู่ห่างอย่างห่วง
แต่ก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้จนกระทั่งรถคันนี้ก็ไปเฉียวชนแท่งแบรีเออร์จริงๆ
นะครับนะฮะแต่เหมือนกับว่าคนขับเขายังไม่รู้สึกอะไรนะครับ
ต่อไปเรื่อยฮะสุดท้ายผู้หญิงเจ้าของคลิปก็เลยโทรแจ้งตำรวจดีกว่า
ให้ตำรวจมามาดูซิว่าพี่เขาไปโดนตัวไหนมา
ขอวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาถ่ายคลิปไปโพสต์ไว้ในกลุ่มชมรมคนรักมวกเหล็กนะบอกว่าฝากเตือนคนขับรถคนอื่นจะเดือดร้อนนะครับสรุปคนขับคนนี้
ตำรวจยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยนะแต่ว่าตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็วัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วแต่ที่แน่ๆนะชาวเน็ตเขาก็เชื่อกันว่าเมาแน่ๆแหละ ขับสายขนาดนี้นะฮะเออ ค่ะ